ผมโหลดแล้ว และคุณล่ะ โหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะเวลาบ่ายโมงแบบนี้เป็นต้นไปพร้อมกับเรื่องราวเด็ดๆที่จะมาเม้าท์มอยกันนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะมาเปิดพื้นที่ให้หนุ่มได้มาระบายความอัดอั้นตันใจกับประเด็นประจำบานในวันนี้
ฮะอะไรยังไงเหรอ มันคับข้องใจอะไรกันมากมายเหรอคะ คุณผู้ชายเมาส์มาด่วนๆเลย จัด
ให้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเมาส์ในประเด็นที่ว่า คุณสามีได้เงินไปทำงานวันละกี่บาท ที่รู้สึกช้ำใจมากที่สุด

แค่พูดแค่ชื่อประเด็นนี่นะคุณน้องคะ
มันไม่ใช่แบบแค่คุณสามีทั้งหลายหรอกนะ

เพราะคุณสาวก็ต้องสะดุ้งหยงเลยแหละพูดเลย

สมมุติว่ามีร้อยหนึ่งก็ฉีกแบ่งกันไปเลย

แต่นี่เราลืมพูดถึงผู้ชายอีกคน
ใครจะไปลืมลงล่ะสำหรับคนนี้ที่อยู่กับเรามาสองวัน
น่ารักมากๆเลยยิ่งเจอยิ่งน่ารักโอ้ยิ่งมีเสน่ห์มากมายเลย
คนนี้เราต้องมาเปิดอกเปิดใจกับเขาล้วงไปลึกถึงเลย
นี่คิดว่าแบบว่าตื่นเต้นจะมาเจอน้องมาร์ชนะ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

ช่วงประเด็นประจันบาน

คุณสามีได้เงินไปทำงานวันละกี่บาท
ที่รู้สึกช้ำใจมากที่สุด

กาวให้เงินพี่เอไปทำงานวันละกี่บาท

พอค่าเงินขึ้นก็เออต้องต้องขึ้นตามค่าเงิน โอ้ย

นี่คุณพี่ต้องคดข้าวให้พี่เอทานนะคะเนี่ย

เอาไปปุ๊บก็เดินไปซื้อของหมด

แล้วก็ต้องมีเหตุผลมาบอกว่าเอาไปทำอะไร

โอ้ยอันนี้ก็เยอะไปพี่กาว
พูดเล่นก็ไม่ได้ให้น้อยขนาดนั้นหรอก

แต่ไอก็สำหรับไอรู้สึกว่าคนเราควรจะมีเงินพกไว้เผื่อเหตุฉุกเฉิน
แต่ถ้าคุณผู้ชายบางคนที่ไม่สามารถควบคุมได้
บางคนเป็นผู้ชายเรารู้สึกต้องใจใหญ่หน้าใหญ่มากอันนั้นอะ

ช่วยเก็บแล้วจริงไม่ต้องอายนะไม่ต้องอายเพื่อนเลย
ถ้าบอกว่าแบบเออภรรยาให้เงินมาทำงานเท่านี้ถ้ามันสมเหตุสมผลนะ
ก็เพราะว่าบอกว่าเราเก็บเงินไม่อยู่นะเราจะตาย
บอกเพื่อนไปเลยว่าเออเราเก็บเงินไม่อยู่ไม่งั้นนะ
ก็โดนเพื่อนยืมให้เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่

ถ้าอย่างนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของเราสองคนนะคะ
เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของคนในวงการบันเทิงบ้างดีกว่านะคะ
ว่าภรรยาของเขาเนี่ยให้เงินไปทำงานวันละกี่บาทไปฟังกันเลยค่ะ
คือผมได้เงินไป ทำงานหรือว่าใช้จ่ายในต่อวันนี้เท่าไหร่นะครับ

ช่วงแรกคือในสภาวะที่เป็นปกติ
ช่วงที่สองคือสภาวะที่ไม่ปกติ
สภาวะที่ปกตินี่ก็คือผมจะได้ไปประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ

หารแล้วก็จะตกประมาณ สามสิบ กว่าบาท สี่สิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าจะพูดแบบนี้มันก็จะดูโหดร้ายเกินไป
ดูไม่เป็นธรรมว่าดูเหมือนภรรยาจะเลี้ยงดูผมแบบ โหดๆหน่อยนะ
จริงก็ไม่นะฮะเพราะว่าพันหนึ่งเนี่ยถ้าพร่องลงเมื่อไหร่
ผมก็สามารถที่คุกเขาอ้อนวอนขอเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาฮะ
ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับ
ส่วนสภาวะที่ไม่ปกตินั่นหมายความว่า ไม่มีเลยสักบาทนึงครับ ผมเคยไปซ้อมดนตรีแล้ว ไม่ได้
เอาเงินไปเลยคือก็ไม่ได้ขอไว้ว่าจะต้องไปซ้อมดนตรีจ่ายค่าห้องซ้อม ปรากฏว่าต้องยืมตังค์น้องๆที่มาซ้อมดนตรีนะขอเรียอะไร stage หรือว่าเด็กวง
ขอยืมพี่สักสองสามร้อย แล้วก็เอามารวมรวมรวมกัน
รวมแล้วก็จ่ายค่าห้องซ้อมอันนั้นก็เป็นเรื่องที่อับอายมากครับ
ปีที่แล้วได้ สองร้อย ปีนี้เยอะขึ้นมานิดนึง
ใกล้ค่าแรงขั้นต่ำมากขึ้น สองร้อยห้าสิบ
ก็จริงๆอะเราเหลือเก็บนะ
เพราะว่าทุกวันนี้เวลาไปกองถ่ายใช่ไหมฮะ
ตอนเช้าก็มีข้าวทานกลางวันก็มีข้าวทาน

อีกวันหนึ่งถ้าแบบว่าเอ๊ะตอนเช้าทำงานสายๆอะไรเงี้ย
เอาข้าวกองถ่ายของเมื่อวานมาทานได้

เยอะสุดคือวันหนึ่งก็มีต่ำสุด สามสิบ บาทครับนะครับ
แต่ว่ามันก็มีการพัฒนาเพราะว่าเออเราทำตัวดีขึ้นนะครับ
ต้องมีการพัฒนาในการได้เงินมากขึ้น
สูงสุดที่เคยได้นี่คือได้สัปดาห์ละ สามพัน บาท
ก็หารก็ประมาณสักสามร้อยบาทต่อวันนะครับ

ถ้าเกิดว่าคุณใช้เงินนั้นไม่หมด ให้เอาเงินที่เหลือคืนมา

นั่นหมายความว่าถ้าผมใช้ไปแค่พันเดียว
เงิน สองพัน นั้นไม่สามารถหมกเม็ดเอาเก็บไว้สมทบในสัปดาห์หน้าว่าเป็น ห้าพัน ได้
ไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็น สามพัน เหมือนเดิม
ก็เท่ากับวันละสามร้อย ไม่มีทางมากไปกว่านี้ครับ

เชื่อเมียนะมันจะมีแต่ความเจริญเชื่อกาว
เอาอย่างนั้นนะโอ้นี่นี่อย่างคุณโย่งอาร์มแชร์ไง
เวลาไปไหนมาไหนนะเขาก็ไปกับคุณภรรยาคุณ

ถ่ายละครถ่ายรายการถือว่าแบบใช้เงินด้วยกันไง

ข้าวกองแล้วก็เอากลับบ้านด้วย

ไม่แต่คือถือว่าอยู่ในสายตาซึ่งกันละกัน

แต่จะว่าไปแล้วนะคะสาวเนี่ยที่เขาทำเนี่ย

เวลาสาวเก็บเงินคือสาวเขาจะมีความละเอียดรอบครอบไง

เอาเป็นว่าวันนี้นะพี่กาวมีกรอน

สำหรับคุณผู้ชายที่น่ารักมากเลยนะ

ก่อนนอนก็ท่องแล้วก็ตื่นมาก็ท่อง

ว่า มีอยู่ว่ารักเมียต้องอดทน ต้องเป็นคนเคารพเมีย
รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย

นี่อินบ็อกซ์เข้ามาค่ะที่ในเพจแม่บ้านประจำบานของเรานะคะ
จะส่งคลิปของพี่กาวไปให้เลยค่ะ
คุณผู้หญิงก็ได้นะทำเป็นเสียงเรียกเข้าก็ได้

บอกแล้วว่าเนี่ยมาเป็นบทกรรมแบบนี้เนี่ยนะ
พูดเลยว่าท่องให้ได้สามคำรับรองเลยว่าเลิศ

จงเชื่อแม่
แต่ชอบเพราะว่าเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร

เอาอย่างนี้พี่กาววันนี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องแบบว่าสามีภรรยา
เรื่องเงินเงินทองแบบว่าความน่ารักกันเยอะแล้ว
แล้วกลับไปเป็นสิบสี่อีกครั้งได้ไหม

แล้วแบบหน้าใสมากเลยอะแล้วเวลาทำอะไรให้ทำหมดเลยอะ

ถ้าอย่างนั้นเราพบกับเขาในช่วงหน้าเนอะ

แม่บ้านประจันบาน